เขาบอกว่าคนที่มีเงินให้เรียกน้อง

ก็ต้องไปดูเพราะงานนี้เอาทองมาแก้บน
ทองหนึ่งบาทถวายไอ้ไข่เลยนะครับ

ที่นี่ฮะนำทองคำหนัก
มูลค่าหนึ่งบาทนี่แหละ ไม่ใช่มูลค่าบาทหนึ่งอย่าว่าเป็นเงินบาทไทยนะ
ไอ้ทองหนึ่งบาทมาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้สามหมื่นสามหมื่นกว่าแล้ว
สามหมื่นสี่ เออเอามาถวายเลยครับพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้และประทัด
หมื่นนัดเพื่อมาแก้บนเขาบอกว่าได้โชคได้ลาบ
กี่งวดอะพี่ทำไมถึงมาแก้บนชุดใหญ่อย่างเงี้ยห้างวดติดไปแล้วอื
ห้างวดเลยเหรอครับพี่ครับพี่ไปอยู่ไหนมาครับ
ทำไมไม่มาออกตลอดข่าวตั้งแต่งวดตอน ที่ผ่าน มา ห้างวด แล้ว แล้ว
แล้วดู ข้างล่างเขาไทยรัฐทีวีนะ นี่ไงวันนี้เขามาออกไทยรัฐทีวีแล้ว อ่า
ไปถามคนนี้ฮะคุณจิติรัฐ ฝากาทองนะฮะเธอเล่าว่าเธอมาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่เนี่ยเป็นประจำแหละครับ
แล้วก็ได้โชคทุกครั้งกลับไปตอนนี้ก็ห้าครั้งแล้วนะแหมช่างดวงดีจริง
และครั้งนี้ที่เป็นที่น่าสนใจคือเลขหมายปลายประทัดดันมาตรงกับหมายเลขช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
เป็นจังหวะดี เป็นจังหวะที่ดีซึ่งผมจะบอกแบบนี้ผมก็ตามทุกที ก็ไม่เคยเข้าเป้าสักที แต่
รอก่อน เตือนสติซึ่งกันและกันนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนการออกสลากคราวนี้จะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันได้
กับทางไทยรัฐทีวีของเรา เนาะ พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้และบ่ายสองโมงก็ติดตามกันต่อ วันนี้ก็เก็บสะสมเอาไว้
วันนี้คือบรรยากาศที่นี่คนมาทำบุญกันเยอะ พอหอมปากหอมคอกันก่อน